เป็นข่าวที่ถ้าคุณผู้ชมดูแล้วจะชื่นมืด
ในหัวใจรู้สึกหัวใจมันชุ่มชื่นจริงเลย
เพราะว่าความรักมันเกิดขึ้นได้ตลอด
ใช่ฮะหลายคนบอกว่าอาจจะเกิดขึ้นในวัยหนุ่มสาวหรือเปล่า

เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปดู
การสู่ขอเจ้าสาวอายุ เก้าสิบหก ปี
ของเจ้าบ่าวอายุหนึ่งร้อยปี
คุณตาท่านยังแข็งแรงอยู่เลยคุณ
นี่ยังยืนได้และยังเข้าพิธีแต่งงานได้แบบนี้
เจ้าบ่าวอายุหนึ่งร้อยปีฟังไม่ผิดนะคะ
คุณตาสง่าศรีดอกบวบ

สุขภาพแข็งแรงยกขันหมากเดินทางไปสู่ขอนางวินศรีดอกบวบ
อายุเก้าสิบหกปีเจ้าสาวในเก้าสิบหกปีนะ

โดยได้ตั้งขบวนซุ้มบริเวณประตูทางเข้า
โครงการเวลเนสซิตี้ในอำเภอบางไซ

เคลื่อนขบวนขันหมากสู่เรือนกอไผ่
ผ่านประตูเงินประตูทองกั้น

หลังจากนั้นสู่ขอตามประเพณีรดน้ำสังก็มี

โดยมีนายวิรัติสินสายในอำเภอบางไซ
เดินทางมาเป็นประธานแขกเรือที่เดินทาง

เป็นครั้งแรกในประเทศไทย
คู่บ่าวสาวอายุมากที่สุด
แต่สุขภาพยังคงแข็งแรงมากที่สุดด้วย

จัดให้มีการประกวดคู่รักสามรุ่นด้วยกัน
โดยคู่ของคุณตาสง่าและคุณยายวินได้รับคัดเลือก
ให้เป็นคู่รักที่มีสุขภาพแข็งแรง
ก็เลยจัดงานแต่งงานให้แบบนี้

ดีจังเห็นไหมผมบอกแล้วอยากให้คุณผู้ชมได้ดูข่าวนี้เป็นความสุข